พี่กระเทยบอกฉันอย่า
นี่ก็ร้องเพลงไม่แคร์นักร้องที่นั่งอยู่เลย อยู่ไม่ได้

เพราะว่าตอนนี้ฟาดความเป็นแบบเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ไปแล้ว
แล้วที่สำคัญนะคะเป็นพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับความสวยความงาม
เยอะมากจริงค่ะ แล้วก็ผมร่วงติดเต็มเลยเนี่ย

แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูวิธีพรีเซนต์ผลิตภัณฑ์นะคะ

ร้องเพลงไปชูไปแล้วก็เล่าไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ

ในเมื่อเป็นนักร้องค่ะก็ต้องร้องเพลงไป

น่ารักไปอีกแบบนะคุณผู้ชม
ซึ่งงานนี้นะคะเราก็ได้รู้ความลับนางฟ้าของโบกี้ไลออน

แต่เวลาก่อนที่จะสัมภาษณ์ทุกครั้งนะคะ
คือเขาโชว์เสร็จเขาจะต้องลงมาหาพี่นักข่าว
แล้วเนี่ยค่ะส่องกระจกค่ะ

คือสวยอยู่แล้วก็คือแบบว่าส่องหน่อย

มันจะได้เหมือนกันไงไปแอบส่องไฟมันไม่เหมือนกัน
อว่าแล้วนะคะโบกี้ก็มาเมาส์มอยกันนิดนึงนะคะ
เล่าถึงที่มาที่ไปของชุดสุดเซ็กซี่

ละชุดของโบกี้ไลออนคือแบบเซ็กซี่ที่สุดค่ะ

เราไปดูลีลาทั้งการตอบคำถามน่ารักนะคะ
แล้วก็ทุกเรื่องราวที่คุณอยากรู้สวยขนาดไหน

ก็ชอบแบบมันก็ทุกชุดเลย
เห็นไหมล่ะคะคนตัดชุดให้บอกว่า

แนวนี้แต่ว่าใดสวยทั้งสี่คนเลยนะคะ
ส่วนประเด็นดราม่านะคะที่มีชาวเน็ตแฉค่ะ
ว่าสาวโบกี้ไลออนเนี่ยเคยมีเรื่องผิดใจกับส้มมารี

แบบว่าเป็นแชทหลุดมาให้เขาปลอม

แจ้งบอกว่าเป็นเรื่องที่เคยเคลียร์กันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

รวมไปถึงประเด็นดราม่านะคะที่มีชาวเน็ต
อีกนั่นแหละค่ะออกมาแซ่บอกว่า

เรื่องนี้เจ้าตัวบอกว่าก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะคะ
เอาเป็นว่าเคลียร์แล้วก็จบตรงนี้เลยค่ะ

โบกี้ไลออนคือ สวยมากสวยเนาะ